ไปกันต่อค่ะกับนางเอกสาวสวยยายาอุรัสยา
กลับมาจากทริปเกาหลีเกาใจก็ออกงานโชว์ความสวยไปเลยสิคะ
เออนี่วันก่อนไปออกงานผิวขาวใสออร่ามากคุณผู้ชมค่ะ
อร่านี่เปล่งประกายเจอตัวทั้งที
ต้องขออัปเดตความสัมพันธ์กับหนุ่มแบร์กันหน่อยค่ะ
คือทริปเกาหลีเนี่ยมีณเดชน์ไปด้วยนานแล้วนะคุณผู้ชมที่ไม่เห็นยายากับณเดชน์เนี่ย

ถึงแม้ว่าจะมีแก๊งเพื่อนไปด้วยแต่ทั้งสองคนเขาก็สาดความหวานผ่านไอจีแบบรัว
ยาย่าเนี่ยก็เล่าว่าเที่ยวเกาหลีในรอบแปดปีนี้เป็นแบบว่าปุ๊บปั๊บทัวร์สำหรับเธอนะ
ที่ไปแจมกับแก๊งนี้คือตั้งใจจะไปกันอยู่แล้วแต่ว่ามันก็อาจจะแบบปุบปับไปนิดนึง
แล้วก็มีคู่ของผู้จัดการส่วนตัวเขาไปขอแต่งงานกันที่นั่นจ้ะ
งานนี้ยายาโดนแซวอีกแล้วอะโดนแซวว่าอยู่ในโมเมนต์คนขอแต่งงานกันอีกแล้ว
แล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวของยายากับณเดชน์ล่ะคะ
ยายาก็ยอมรับค่ะว่าตอนนี้แต่งตัวสวยทุกวันเลยนะ
เพราะอะไรลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าก็ไม่กดดันเพราะคนที่กดดันกว่าน่าจะเป็นพี่แบร์นี่แหละค่ะ
ไม่ได้ไปเที่ยวกับพี่แบร์ตั้งแต่แบบท้ายปีค่ะ
ก็เป็นเหมือนว่าทริปแรกหลังจากที่ทั้งคู่ปิดกล้อง
กว่าเดิมไหมคะไม่ได้เที่ยว ไม่ได้เที่ยวด้วยกันนาน ก็ปกตินะ อยากเป็นสักขีพยานในใน moment แบบนี้เรื่อยๆค่ะ มันสวยมา
แบบมันแบบมัน touch ค่ะ อันที่สามก็เป็น I don't know. หลายๆคนก็ยังลุ้นกันต่อเนาะ กดดันไหมคะเนี่ย หนูก็ลุ้นค่ะพี่ ไม่นะ ชินแล้ว คนที่กดดันน่า

จะน่าจะพี่แมนมากกว่า กรุณาขึ้นซับที่น้องยาย่าพูดด้วย น่ารักเนาะเวลาตอบเรื่องความรักอะเนาะ ค่ะ ใช่เดี๋ยวรอลุ้น

หลายคนโฟกัสจ้าเจมมากับไฮ
รินรดาสองคนนี้เขามีข่าวกุ๊กกิ๊ก
กันอยู่บ้างนะยายาบอกว่าจริงคู่นี้เขาก็น่ารักตาม

ยังไงดีล่ะคะและที่พี่แบร์คุณผู้ชมเห็นไหมก่อนหน้านี้พี่แบร์อวดกำล่ำ
แพคแน่นขนาดนี้ยายาบอกหนูเองก็ขอปรบมือรัวค่ะ
ให้กับความตั้งใจในการปั้นหุ่น
และน้องยังบอกอีกด้วยว่าหนูไม่ห่วงค่ะ

อะคะแนนเต็มร้อยก็ให้ร้อยเต็มไปเลยจ้

โอ้โห นี่มันอาหารตาชัด
ส่วนพี่แบร์โชว์หุ่นในไอจี แซ่บมากสาว
เฮ้ย

ไฟไฟไฟไฟไฟไฟไฟไฟไฟไฟไฟ

ดีค่ะเขาคืนกำไรให้ให้
ให้เราได้มีอาหารตาในวันนี้ เนาะ สวยและใจกว้าง ดีมากเอออะพูดเรื่องผู้ชายแล้วคึกคักกันใหญ่เลยนะ เอามาพูดเรื่องละครกันบ้างดีกว่า เอ้ย